คุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีคนถูกลอตเตอรี่ด้วยแต่เป็นพระ
เป็นพระที่ไปร่วมปฏิบัติธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซื้อลอตเตอรี่มาสี่คู่ถูกรางวัลที่หนึ่งรับเงินไปหน่อยี่สิบสี่ล้านบาท
ญาติโยมรีบมาครับแต่รีบมาและพากลับกรุงเทพนะครับ
หลังจากผลการออกสลากินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนี้นะฮะ
ภูทรดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้ง

หลวงพี่พระจุลพงศ์อรุณรัฐ

งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม

รวม ยี่สิบสี่ ล้านบาทคุณ
ญาติโยมเลยพาหลวงพี่เนี่ย

พระจุลพงศ์จำพรรษาที่วัดในกรุงเทพ
แต่อยู่ระหว่างร่วมงานปริวาสกรรม

ที่วัดม่อนฤษีอำเภอดอยหลอด

จากหลายพื้นที่จำนวนกว่า ห้าร้อย รูป
และเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ

ได้มีพ่อค้าเร่มาขอให้ช่วยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล

คือพ่อค้าแกก็ไปถึงกรดเลย
พนันได้ไหมฮะ ไม่ใช่นะฮะอันนี้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ก็หลวงพี่มีเหตุผลแบบนี้
บอกว่าด้วยความสงสารจึงขอซื้อมาจำนวนสี่คู่
อาจจะเห็นขายไม่ดีนี่แหละหลวงพี่เลย

มาถูกรางวัลที่หนึ่งดังกล่าว
อกจากนี้ยังมีสลากรางวัลเลขเดียวกันในชุดเดียวกันเหลืออีกประมาณห้าคู่
เชื่อว่าอาจจะมีคนระแวกดังกล่าวถูกรางวัลอีกก็เป็นได้
อาจจะเป็นหลวงพี่รูปอื่นหรือเปล่า
หรือไม่ก็เป็นญาติโยมบริเวณนั้นที่ซื้อในล็อตเดียวกัน
ก็หลังจากที่ลงบันทึกประจำวันแล้วนะครับ
จุลพงศ์พร้อมกับญาติธรรมที่เดินทางมาด้วย
ก็ได้รีบเดินทางกลับกรุงเทพทันทีเลยนะครับ